คุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยด้วยสภาพอากาศเนี่ย
ยมวิทยาจะมีการประกาศว่าไทยเราเข้าสู่ฤดูฝนนะคะ
อย่างเป็นทางการแล้วหลายพื้นที่ได้รับผลกระทบหนัก
ไม่ว่าจะเป็นฝนตกหนักน้ำป่าไหลหลาก
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูหน่อยเพราะว่าอันนี้
โอ้โหที่ตำตกแม่กลางดอยอินถนนน่ะ
มันฝนตกหนักเป็นประวัติการจริง

น้ำตกแม่กลางปกติถ้าไม่ใช่หน้าน้ำ

คือมีปริมาณน้ำฝนมากเป็นประวัติการ

ลงเล่นน้ำชื่อดังเนี่ยของอำเภอจอมทอง
โอ้โหปริมาณน้ำมันเพิ่มสูงขึ้น

จากพื้นที่ลงไปสู่พื้นที่ราบรุ่มอย่างรวดเร็ว
ชาวบ้านที่ก็อยู่ติดกับลำน้ำก็ได้รับผลกระทบแหละ

แล้วก็เส้นทางผ่านทุ่งนาเข้าสู่หมู่บ้าน
รถเล็กเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะสัญจรไม่ได้เลย
อุทยานประกาศปิดไปแล้วนะคะแหล่งท่องเที่ยวประเภทน้ำตกเส้นทางศึกษาธรรมชาติผาดอกเสี้ยวแล้วค่ะ น้ำที่มันไหลหลากเนี่ยค่ะมันทะลักไปท่วมบ้านเรือนประชาชนด้วยนะคะทั้งทหารเอ่ยเจ้าหน้าที่อื่นๆก็ต้องเร่งเข้าช่วยเหลือ
โดยที่บ้านแม่กลางบ้านลุ่มอำเภอจอมทองมีบ้านเรือนประชาชนที่ได้รับความเสียหายไปหกสิบหลังคาเรือน
ระดับน้ำสูงที่สุดอยู่ที่ประมาณร้อยห้าสิบเซนนะคะ
ตอนนี้ในพื้นที่ยังคงมีฝนตกลงมาต่อเนื่อง
อาจจะทำให้มีมวลน้ำก้อนใหญ่อีกที่จะไหลหลากลงมาเพิ่มเติม
เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดนะคะ
ทีนี้เราไปดูกันที่ใต้กันบ้างคุณผู้ชมค่ะลงใต้ไปจังหวัดพังงา

ฝนตกแล้วก็คลื่นลมในทะเลเนี่ยกำลังแรงนะคะทำให้โรงแรมรีสอร์ทต่าง
ตั้งบริเวณชายหาดของสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังนะคะปักธงแดง
ประกาศเตือนเลยค่ะห้ามนักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำอย่างเด็ดขาดนะ
แล้วฝนตกหนักพายุแบบนี้เกษตรกรเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โห
น้ำตาซึมกันเลยทีเดียวโดยเฉพาะพวกสวนทุเรียนอะ
ตอนนี้หน้าทุเรียนด้วยเนอะที่อำเภอชวางแล้วก็อำเภอพิปูนค่ะ
จังหวัดนครศรีธรรมราชเกิดพายุพัดถล่มเลยนะคะ
ถล่มเข้าสวนผลไม้ในพื้นที่ของชาวบ้านเป็นบริเวณกว้าง
ต้นทุเรียนหักโค้นกันเนี่ยแบบนี้เลย
ผลผลิตเนี่ยใกล้เก็บเกี่ยวร่วงหล่นเสียหายเป็นจำนวนมาก
มูลค่าความเสียหายประเมินไว้ว่าหลายล้านบาทเลยค่ะ
และที่สำคัญต้นทุเรียนเนี่ยบางต้นอายุประมาณ สามสิบ ปี
ก็โค้นล้มเสียหายร่วมสิบต้นเลยทีเดียว